ราม่าข้าวกล่องหนึ่งหมื่นกล่องกันก่อนนะคะ
ล่าสุดในวันนี้ค่ะตำรวจคุมตัวสองผู้ว่าจ้างเนี่ย

คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงไปด้วยค่ะ
ถามว่าวิ่งตามทำไมพยายามเจาะไมค์จะถามสองผู้ว่าจ้างเนี่ย
ว่าคุณทำแบบนี้เพราะอะไรพฤติการพฤติกรรม
คือเราก็อยากทราบว่าเขาช่อกงจริงหรือเปล่า

ที่มาทำกับชาวบ้านแบบนี้ค่ะ หรือว่าเป็นความ
ค้าแม่ค้าแบบนี้ หรือว่าเป็นความเข้าใจผิดเฉยหรือเปล่า
แต่สรุปวิ่งหนีแบบนี้ไม่ตอบ วิ่งหนีแบบนี้ไม่ตอบ
บอกว่าก็ปฏิเสธที่จะตอบคำถามสื่อนะคะ
บอกแบบนี้บอกว่าเดี๋ยวจะไปให้การในชั้นศาลเท่านั้น
วันนี้ความคืบหน้าล่าสุดค่ะ
ตำรวจคุมตัวสองคนไปฝากค้างต่อสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
สองสาวที่ว่าก็คือนางสาวกันหทัยสุขใส นางธนิตาจันอิ่ม
สองคนนี้เป็นผู้ว่าจ้างให้แม่ค้าทำข้าวกล่องหนึ่งหมื่นกล่อง
วันนี้ถูกพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรพญาแมน
จังหวัดอุตรดิษฐ์คุมตัวไปฝากขังที่ศาล
จังหวัดอุตรดิษฐ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ในฐานความผิดคือช่อกงประชาชน
หลังตำรวจไปคุมตัวทั้งสองคนมาจากบ้านพักตั้งแต่ช่วงเช้า
คุมตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมค่ะ
ในการสอบปากคำก็ใช้เวลาร่วมกว่าสองชั่วโมงจึงจะแล้วเสร็จ

พลตรีชัยเดชสุรวดีผู้บัญชาการมณฑลฐานบก

ร่วมสอบปากคำกับพลตำรวจตรีพยูศรีธนสืบวงศ์
รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ
โดยระหว่างการควบคุมตัวทั้งสองคนอย่างที่ฉันบอกไป
ไปขึ้นรถเพื่อที่จะนำตัวไปฝากขัง
คุณภูริพัฒน์บุญนินพยายามวิ่งตามเลยนะ
ก็พยายามหาข่าวทำหน้าที่ของสื่อมวลชน

ก็อยากที่จะนำเสนอข่าวให้มันถูกต้อง
วิ่งตามแบบนี้วิ่งตามแบบนี้แต่เธอก็ปฏิเสธ

พี่อยากพูดอะไรพี่พี่อยากพูดอะไรไหม
พี่พูดได้เลยนะพี่ พี่สรุปแล้วมันเป็นการทำ
ธุรกิจมันเป็นเพราะอะไรคะ คะพี่ป้างมันเป็นการเพราะถ้าเขาผิด
พี่ พี่ป้าง เราได้ไปหลอกเขาไหมอะเห็นว่าเรามีหลอกที่จะแต่งงานจริงปะ พี่อยากพูดอะไรไหมครับ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมนักข่าวเนี่ย
เรียกได้ว่าทุกช่องแหละช่องเราเนี่ยก็คุณภูริพัฒน์ไปนะ

หรือคุณผิดที่ไปช่อกงเขา

แม่ค้าที่ออกมาแฉหนึ่งหมื่นกล่องไม่ใช่ลายแรกนะ
ก่อนหน้านี้ก็มีมาแล้วลักษณะพฤติการแบบนี้เนี่ย
ว่ากันว่าเอ๊ะตำรวจมีส่วนร่วมด้วยหรือเปล่าในขบวนการนี้เนี่ย
วันนี้เนี่ยมีคำชี้แจงมาจากรักษาราชการแทน ผู้การจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ
วันนี้ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนด้วยหลังจากที่มีการสอบปากคำ
ต้องหาเสร็จสิ้นบอกว่าคือตอนที่สอบปากคำเนี่ย
ผู้ต้องหาให้การปฏิเสธอ้างว่าผู้เสียหายผิดสัญญา
ก็คือน่าจะเป็นเรื่องของคุณภาพข้าวกล่องแล้วก็น้ำเนี่ยนะคะ
แล้วบอกว่าจะขอไปให้การในชั้นศาลเท่านั้น
ซึ่งการสอบปากคำในวันนี้ตำรวจต้องการที่จะทราบว่า
กระบวนการที่เขาทำกันเนี่ยเขาทำกันสองคน
หรือทำกันเป็นเครือข่ายหรือทำกันเป็นขบวนการ
มีคนมากกว่านี้ไหมที่มาร่วมกับเหตุการณ์ครั้งนี้
แต่ตอนนี้คุณผู้ชมคือทั้งสองคนก็ยังยืนยันนะคะว่า
ก็ทำกันสองคนนะ และที่สำคัญตำรวจยืนยันนะคะว่าตำรวจเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ส่วนข้อหาที่แจ้งข้อหาฉ้อโกงนั้นนะคะถึงแม้ว่า ค่ะ อืม ๆ
ผู้เสียหายอาจจะมีเพียงคนเดียวที่มาแจ้งความดำเนินคดี

ตำรวจยืนยันว่าตำรวจมีหลักฐานครบ
ที่จะเอาผิดสองผู้ต้องหาได้อย่างแน่นอนค่ะ
ทีนี้จากข้อมูลของผู้เสียหายที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรวบรวมมาได้
คุณผู้ชมมีสองเรื่องหลักสองเรื่องใหญ่คือ
กรณีผู้เสียหายทำข้าวกล่องแล้วถูกผู้ต้องหายกเลิกสัญญา
โดยอ้างว่าทำผิดเงื่อนไข
แต่เมื่อถูกผู้ต้องหาไปแจ้งความดำเนินคดี
และผู้เสียหายถูกเรียกตัวไปไกลเกลี่ย
กลับมีพนักงานสอบสวนมาเป็นคนกลางในการไกล่เกลี่ย
แล้วชี้ว่าผู้เสียหายทำผิดสัญญา
ต้องถูกจ่ายค่าปรับนับแสนบาท

ก่อนหน้านี้ก็มีผู้เสียหายมาแล้วหลายคนนะคะ
แล้วก็ตำรวจเองก็สงสัย
คือก็มีการสงสัยแล้วค่ะว่าตำรวจคนที่ไปไกล่เกลี่ยเนี่ย

ชอบเข้าข้างผู้ที่มาจ้างทำเข้ากล่องเนี่ย
พื่อให้เขาได้เงินค่าปรับไง

แต่ว่ารักษาราชการแทนผู้การอุตรดิตถ์ยืนยันนะคะว่า
ขบวนการนี้ตำรวจไม่เกี่ยว

ส่วนอีกกรณีคือข้าวกล่องทั้งหมดที่ถูกสั่ง
ให้ทำมีการนำไปส่งให้คนอื่นจริงในพื้นที่อุตรดิษฐ์พิศนุโลกสุโขทัย
แต่เป็นการนำไปส่งให้บ่อนการพนัน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ตำบลพญาแมนจังหวัดอุตรดิษฐ์
มีบ่อนที่ต้องไปส่งประจำ สามถึงสี่ บ่อนด้วยกัน
โดยมีชื่อของเจ๊จิ๋มและเจ๊แขกเป็นผู้ดูแลบ่อนนี้
ที่สำคัญคือมีนายพลอ้าวมาอีกแล้วค่ะ
มีนายพลทั้งสีเขียวทั้งสีกากี
เป็นคนคอยให้คำปรึกษาเรื่องของข้อกฎหมาย
ซึ่งทีมข่าวก็พยายามที่จะสอบถามสองประเด็นหลักนี้
กับรักษาราชการแทนผู้การอุตรดิษฐ์และผู้บังคับการ
ณฑนฐานบกที่สามสิบห้าซึ่งทั้งสองคนก็บอกว่า
ขอไปตรวจสอบเรื่องของข้อมูลก่อน
แต่ก็ยอมรับนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ย
เจ้าหน้าที่เองก็ไม่มีข้อมูลในส่วนนี้เลยนะคะ ค่ะ